วันนี้ก็ยังคงมีการฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนต่อเนื่องในบางพื้นที่
แต่ในบางพื้นที่เห็นว่าก็มีการเลื่อนอยู่บ้างนะครับ
ดังนั้นเราตรวจสอบกันหน่อยสำหรับบรรยากาศ
เราลงไปดูที่โรงพยาบาลตะกัวป่ากันก่อนนะครับ
บรรยากาศที่โรงพยาบาลตะกัวป่าจังหวัดพังงาแห่งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการฉีดให้กับผู้สูงอายุ
แล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดโรคที่ลงทะเบียนทางหมอพร้อม
และลงทะเบียนทางแอปต่างของทางจังหวัด
เข้ารับบริการเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
นี่ครับทางด้านของโรงพยาบาลก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
โดยในแพทย์สุรัตน์ตันติทวีวรกุล
มนวยการโรงพยาบาลตะกัวป่าก็ออกมายืนให้การต้อนรับ
คอยอำนวยความสะดวกด้วยตนเองเลยนะครับ
ทุกขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนของการชั่งน้ำหนัก
วัดอุณหภูมิตรวจสอบรายชื่อตรวจสุขภาพ
และการที่ผู้สูงอายุเข้าไปนั่งรอตรงเก้าอี้ที่จัดไว้นะครับ
แล้วก็มีการเดินไปวัดความดันฉีดวัคซีน
ให้ถึงเก้าอี้ที่ผู้สูงอายุนั่งเลย

เพื่อจะลุกไปจุดนี้ลุกไปจุดซักประวัติ
ไปจุดตรวจวัดความดันจุดฉีดอะไรอย่างนี้ไม่ต้องลุก
เจ้าหน้าที่เดินไปหานะครับ
คุณตาประจวบคงเพชรอายุเจ็ดสิบหกปีชาวบ้านตำบลบางไซ
ท่านนี้เดินทางมาฉีดวัคซีนตั้งแต่เช้าแล้วครับ
แม้ว่าคุณตาเองบอกโอ้โหตาก็เดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว
ตาก็ต้องใช้ไม้เท้านะฮะแล้วก็ยังมีอาการหูตึงอีกด้วย
แต่ก็มาฉีดตามนัดหมายนะครับโดยมีหลานสาวเป็นคนพามาฉีด
แล้วก็ทั้งคุณตาเองแล้วก็หลานสาวก็ชื่นชม

การฉีดวัคซีนในวันอื่น ๆ แต่อย่างใด ใครที่นัดหมายวันที่ แปด วันที่ เก้า วันที่ สิบ อะไรเงี้ย ค่ะ

เพราะว่าโรงพยาบาลได้รับการจัดสรรวัคซีน
แล้วก็มีการจัดสรรปริมาณการฉีด

แล้วก็จะฉีดให้ประชาชนในวันนี้

แต่ว่ามันก็ต้องติดตามข่าวสารแบบวันต่อวัน

เพราะว่าว่าแต่ละที่จะมีการยกเลิก

ทีนี้จากพังงาค่ะขยบมาดูที่นครศรีธรรมราชหน่อยนะคะ
ก็ยังมีผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป

สวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินทรา

รวมถึงอีกจุดก็คือจุดโรงพยาบาลเทศบาลนคร

เขาก็จะเปิดให้บริการฉีดวัคซีน
ให้กับคนที่ลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อม

ตอนแรกเนี่ยนะข่าวจุดตรงนี้

ล่าสุดคุณผู้ชมทางจังหวัดเอง
ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาเพิ่มเติม

ใครที่ลงทะเบียนไว้สิบมิถุนายนเนี่ยนะ

อาจจะต้องลุ้นจะต้องติดตามข่าวสาร

เดี๋ยวรอประกาศจากทางโรงพยาบาลนะคะ

ก็พบว่ามีประชาชนเดินทางมารับวัคซีน
ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี

ในจุดบริการต่างที่จัดไว้เป็นจำนวนมากนะครับ
ทำให้ปริมาณวัคซีนที่ได้รับการจัดสรรมาทั้งหมด แปดพัน โดส
สามารถฉีดให้กับประชาชนได้เพียงสองวันคุณ
เขาบอกสำหรับวันอื่นที่มีประชาชนลงทะเบียน
ในการจองรับวัคซีนเอาไว้
ทั้งผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมผ่านทางอสม.
และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
ซึ่งถือว่ามีคนมาจองไว้เยอะมากนะครับ

เหลือเพียง เก้าร้อยสี่สิบหก โดสในการที่จะฉีดให้กับประชาชนเท่านั้นเองนะครับ

ว่าจะมีการจัดสรรวัคซีนให้กับทางจังหวัด
แล้วก็กระจายสู่โรงพยาบาลจุด
สู่จุดให้บริการอย่างไรต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็บอกว่าขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนไว้
ตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป

รอประกาศของทางโรงพยาบาล
จะแจ้งโดยตรงให้ท่านทราบ
ว่าท่านสามารถเดินทางมารับวัคซีนได้ในวันไหนกันแน่

ยังต้องรอการจัดสรรวัคซีนจากทางรัฐบาลก่อน

ที่สร้างความไม่สบายใจให้กับประชาชน
ที่รอวัคซีนเป็นอย่างมากเลยนะครับ

ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย
เข้าใจแหละประชาชนทุกคนก็รู้สึกมึนงง
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วฉันจะต้องติดตามข่าวสาร

ก็ตอนนี้ใครที่เจอปัญหาอะไร
ใช้ช่องทางของเราในการติดต่อสื่อสารมาก็ได้นะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของการเลื่อนฉีดอะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีของทางด้านประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบสวนโรงพยาบาลต่าง
ที่มีการประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไป
คุณโดยบอกว่าเป็นการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ถึงสาเหตุของการประกาศเลื่อนฉีดออกไป
แต่ไม่ได้ที่จะเพ่งโทษนะไม่ได้ที่จะลงโทษนะครับ
เพียงแต่ทางกระทรวงต้องการรับทราบปัญหา
เพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาร่วมกันทำความเข้าใจร่วมกัน
แล้วก็ยืนยันว่าสาธารณสุขมีแนวทางชัดเจน
ในการทยอยส่งวัคซีนไปยังจังหวัดต่าง
ซึ่งเป็นไปตามการพิจารณาของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ดังนั้นวัคซีนขาเข้ามันทยอยเข้ามาอยู่
ส่วนขาออกก็คือจะส่งต่อไปให้จังหวัดต่าง
โรงพยาบาลต่างทางเราเองทางสาธารณสุขทางสบค.

ทีนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอยากจะสอบถามไง

หรือว่ามีจำนวนประชาชนลงทะเบียนไว้เยอะอะไรแค่ไหน
จะได้จัดสรรให้เพียงพอนะครับ
อันนี้ก็เป็นทางในส่วนของรองนายกอนุทินเนี่ย
ท่านให้ข้อมูลไว้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อเช้านะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องดูด้วยนะเรื่องวัคซีนเข็ม๑เข็ม๒
เพราะว่าตอนแรกก็มีข่าวออกมาแล้วบอกว่า
อยากให้ฉีดเข็มหนึ่งให้ได้มากที่สุดให้ได้เร็วที่สุด
จะได้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้น ครับ